พาคุณผู้ชมไปดูสีสันการเกณฑ์ทหารกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราพาไปดูสาวประเภทสองที่สวยมาก

ผู้ชายต้องช่วยกันที่จะถ่ายรูป
แต่ว่าอีกหนึ่งสีสันที่จะพาไปดูวันนี้คือ
ขณะที่มีการจับใบดำใบแดง

ไปดูกันหน่อยว่าคนที่เขาจับได้ใบดำแล้วก็ใบแดงเนี่ย
เขามีอาการเป็นยังไงค่ะ
ตอนยืนเฉยเนี่ยแมนเหลือเกิน
ร่างเป็นชายใจเป็นผู้หญิง

ใบดำสิคือไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันค่ะ
เป็นบรรยากาศการเกณฑ์ทหารที่บริเวณศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองจังหวัดพังงานะคะ มีชายไทยก็มารายงานตัวพร้อมที่จะ จับใบดำใบแดง
อีกส่วนหนึ่งมองไปที่ข้างก็จะมีกองเชียร์ มีทั้งญาติพี่น้องมีทั้งเพื่อนมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
สีสันการเกณฑ์ทหารปีนี้คึกคักเหมือนทุกปีค่ะผู้ชายเมื่อสักครู่ที่เราให้ดูเนี่ยนะคะ
ทันทีที่เขาจับได้ใบดำโอ้โหนี่นะนี่ให้ดูกันอีกครั้ง ดูอีกที
หลับตาจับลุ้นกันไปตอนแรกก็เออก็ปกติเป็นผู้ชายปกตินะ
ใบดำนี่ไง ถ้าแถวบ้านดิฉันเรียกว่าสาวแตกค่ะ อะดีใจก็ดีใจด้วย
ไปดูอีกหนึ่งคนไปดูอีกหนึ่งคนเขาได้ใบแดงเขามีอาการเป็นไง
นี่ค่ะถึงขั้นต้องหิ้วปีกกันเลย เป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ เป็นลมไปเลย
ขาอ่อนแรงขานี่สั่นพับเลยนะ ใช่ มันอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คนที่ได้ใบแดงคือต้องไปเกณฑ์ทหารไงหนึ่งปีหกเดือนสองปีว่าไป
ตามสภาพกันไปค่ะหมดสภาพกันเลยอ้าวไปดูที่อ่างทอง
มีชายไทยรวมทั้งสาวประเภทสองพระสงฆ์ไปรายงานตัวเกณฑ์ทหารกัน
แต่ว่าสาวประเภทสองเขาก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะฮะ
สร้างความฮือหาให้กับทุกคนนายจุมพลนินมณีอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ก็ไปคัดเลือกในชุดนักศึกษาหญิงนี่เหรอฮะอ๋อแต่งตัวสวยทีเดียวนะครับ
ก็เป็นชุดเนี่ยฮะเสื้อแดงเป็นกระโปรงแบบนี้ก็นำเอกสารไปขอผ่อนผัน
พร้อมบอกว่ายังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศเลยแต่ก็เสื่อมหน้าอกมาเล็กน้อย
ในปีหน้าจะมาคัดเลือกทหารด้วยการจับใบดำใบแดงอีกครั้งหนึ่งโอ้ย
แบบนี้อันนี้ก็เพศสภาพไม่ตรงแต่ว่าก็ขอผ่อนผันไปก่อนนะครับ
นี่มีคนไปขอถ่ายรูปด้วยนะฮะไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ
การคัดเลือกเรื่องของการเกณฑ์ทหารเช่นเดียวกันที่อุดรธานีนะครับ
ก็มีสาวประเภทสองรายงานตัวหลายคนครับ
หนึ่งในนั้นนายเขตตุลานามอาสามหรือน้องจูเนียนี่อายุ ยี่สิบสอง ปี
แต่งกายมาไหนชุดสายเดี่ยวเขาบอกว่าแต่งกายมาแบบชุดสายเดี่ยวสีดำ
น่าจะเป็นคนซ้ายนะฮะ ก็พกพาความสวยงามมาไม่แพ้กับผู้หญิงเลยนะครับ
จูเนียเขาบอกแบบนี้เรียนจบมาไปทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่มาเลเซีย
เก็บเงินก็ไปเสริมหน้าอกแล้วก็ผ่าตัดแปลงเพศแล้ว
จึงยอมรับอีกว่าตอนนี้ก็มีสามีแล้วด้วยแต่ก็ทำหน้าที่ชายไทยแหละครับ
เกณฑ์ทหารมาตรวจร่างกายเข้าข่ายเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ก็ไม่ต้องเป็นทหารนั่นเอง ถึงแม้ว่าไม่ต้องเป็นทหาร
แต่ก็ต้องมารายงานตัว เพราะคุณก็คือนายนะ
เป็นหน้าที่ของชายไทยเนี่ยนะคะ เอาละค่ะปิดท้ายที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พลโทธารากรธรรมวินทรแม่ทัพภาคที่สอง
ก็วันนี้เดินทางมาตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจในการตรวจคัดเลือกการเกณฑ์ทหารด้วยเนี่ยนะคะ

โดยมีชายไทยถึงเกณฑ์จาก หก พื้นที่ของตำบล
ในอำเภอเมืองต้องมารายงานคัดเลือกกว่า หนึ่งพัน คน
มีผู้สมัครเป็นทหาร หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
และมีคนที่ขอผ่อนผันกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
แม่ทัพภาคที่สองบอกแบบนี้บอกว่าปีนี้เนี่ย
มีคนสนใจที่จะสมัครเป็นทหารเกณฑ์ค่อนข้างมาก
เพราะว่าสวัสดิการดีไงเป็นข้าราชการ
มีเงินเดือนด้วย แล้วก็ท่านเน้นย้ำเลยนะ
บอกว่าใครที่มาบอกว่าช่วยได้ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร
ช่วยให้ไม่ต้องเป็นทหาร ต้องจ่ายเงิน ต้องจ่ายเงิน
ท่านบอกว่าไม่ต้องไปเชื่อไม่มีนะคะอันนี้แม่ทัพภาคที่สองบอก
แล้วก็ใบสอดอสี่สิบสามจะต้องได้รับจากประธานการคัดเลือกทหารในวันนั้นเท่านั้น
ถ้าไปรับจากสถานที่อื่นแสดงว่าเป็นของปลอมค่ะ
ใครเรียนรอดอนมาก็ไม่ต้องเกณฑหาร
นี่น้องฝึกงานเราวันนี้ลางานไปเกณฑหาร
จับได้ใบแดง โอ้ยภูมิใจเถอะค่ะ